สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ทุกวันค่ะในวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เลยนะคะ

สามารถที่จะไลน์กันมาได้เลยทีเดียวนะคะ

สวัสดีฮะดรอีเลฟเว่น สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเลย
สวัสดี ขอต้อนรับสู่ข่าวใส่ไข่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สวัสดีค่ะ วันนี้มีแขกพิเศษ
เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลในโลกออนไลน์ อจชอาจารย์ช้าง
ใครที่ชอบมาเรียกมดดำว่าอีมดนี่ไม่ได้แล้ว ให้เรียกว่าอีเซ่ ไม่ได้

หมดเกาะญี่ปุ่นแล้ว ไม่มีเหลือ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าอีเซ่คืออะไรคุณช่วยช่วยยืนขึ้นหน่อย คุณช่วยยืนขึ้นหน่อย ไม่ใช่เขาอยากรู้เขาอยากเสื้อผ้าคุณมดดำเนี่ยคนคนมาถามกันเยอะ ไม่เอาแล้ว เข้าเรื่องดวง ซื้อขนาด
นั้นเขาให้บัตรไหมให้การ์ดให้ โอเค มีอยู่แล้ว อ๋อให้มีอยู่แล้วด้วย จะถือหุ้น

ใช่ว่าเป็นชุดนอนที่ไก่กาที่ใครคิดไว้ ดีไซน์เหมือนชุดนอน
คุณพระดำนี่คุณมีพัฒนาการ ยี่สิบเก้าวันนี้ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้ สามสิบ แสดง
ว่าเราเหลืออีกสองวันเปลี่ยนแล้ว อยู่ดีๆก็เปลี่ยน
อารมณ์อะไรยังค้างอยู่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
ดวงเรากำลังจะเปลี่ยนหรือเปล่าเราไม่รู้

มาเร็ว คือต้องอธิบายก่อนว่า นะฮะ
ซีซั่นนี้คนก็เริ่มแชร์เรื่องดวงกันเยอะแล้ว บางก็จริงบางก็มั่วนะ ไม่คือ อ้าว
อะไรที่มันอยู่อินเทอร์เน็ตน่ะใครมาคิดจะเขียนอะไรก็ มั่ว ราศีนี้จะรวยกระทันหันเลย ข่าวฉันยังมั่วเลย คุยคือบางที
คือบางทีเนี่ยมันแชร์กันมาเนี่ย

เขาเอารูปเอารูปผมไปแปะอย่างนี้

คุณจริง ต้องอธิบายก่อนนะว่า
โดยเฉพาะยิ่งนี่ไม่ได้มาโปรโมทหนังสือนะฮะแต่ว่าใครที่ซื้อหนังสือไป

ภาพประกอบเราไม่ได้มาโปรโมท โถเอ้ยเอามาซะตั้งนานแล้วก็ วันนี้ หายาก ทำไมหน้าสาวเพราะอะไร แม่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้ นี่ นี่เห็นไหมยังรัดหนังยางอยู่ดู

เดี๋ยวนี้เขาหล่อเลยนะ อันนี้มันเป็นเรื่อง

เดี๋ยวตั้งให้ดูตั้งให้ดู ผ่องมากอะ นี่นะ ซึ่ง ใน

พี่เบิร์ต เดี๋ยวพี่เบิร์ต ซุปเปอร์สตาร์
ของคุณคือราศี ธนู
ถือไว้ก่อนเลย หน้าแบบว่าเหมือนไปเกาหลีมาวะ
คิดว่าหนังกรอง แต่เอาอย่างนี้เราขอ

นี่สงสารว่าหายใจออกไหมเนี่ยฮะ

คุณเขียนไว้ในนี้บอกว่าปี สองพันห้าร้อย
ถือเป็นเรื่องของดวงดาวจริง
เป็นเรื่องของดวงจริงเพราะดาวสำคัญทางโหรศาสตร์

คือดาวพระราชสบดีดาวราหู
ดาวเสาจะมีการย้ายราศี
ซึ่งส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ถึงดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีกันเลยทีเดียว
บางคนอาจจะได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
แล้วก็บางคนอาจจะอยู่ในจุดที่ต้องระวัง
ดังนั้นการเตรียมตัวการวางแผนชีวิตเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นยิ่ง

เรื่องการทำงานเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวแน่นอน

ก็ลองดูว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะบอกอะไรคุณได้บ้าง

คือต้องต้องย้ำก่อนว่าเมื่อปีนี้เราได้มา

ใช่อยู่ ตอนนั้นเนี่ยมาหลายครั้งด้วย
แล้วเราบอกว่าดาวมฤตยูเป็นดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและเข้าดวงเมือง ใน มีอะไรนะ

แสดงว่าเขายังอยู่เขายังอยู่อย่างนี้อีกหกปี อีกหกปี ถึงอ่า ถึงปีหกหก
ถึงอาจจะมันนับหกห้าหกหกอะไรแถวนั้นนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่ามันก็แรงไปเรื่อย
แต่นี่ปีหน้าเนี่ยอย่างที่มดดำพูดเมื่อกี้ก็คือว่า
มันเป็นปีที่คือดาวพฤหัสเนี่ยเปลี่ยนทุกปี
แต่ดาวอื่นเนี่ยอย่างเช่นพระราหูเนี่ยปีครึ่งย้ายครั้งหนึ่ง

ดาวเสาร์เนี่ยสองปีครึ่งย้ายครั้งหนึ่งดาวเสาร์ก็จะย้ายในปีหน้า
เสาร์ไม่ดี ครึ่งปีหน้ามันมาบรรจบกันของดวงดาวหลายๆดวงที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าราศีแรกที่เราจะพูดคุยกันก่อน
มังกร เราจะไม่ไล่เราจะไล่เรียงไหมหรือไม่ไล่เรียง
ได้ได้หมดเลย ได้หมดถ้าสดชื่นเลย เอาที่แรงๆที่แรง
เอาได้ เอาอย่างนี้ นะครับ ราศีที่ต้องเตรียมตัวแรงๆ
เอาเอฟเฟคที่เอฟเฟคโดนเต็มก่อนดีกว่า
เจ้าแรกเลยมังกรเลย เพราะว่าพระราหูเข้า มังกร อ๋อเหรอมังกร
คือดาวราหูที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะเข้าราศีมังกร พระเสาแทรกนี่เอง
อันนี้ประเด็นคือว่ามังกรเป็นราศีที่โดยธรรมชาติ
เขาไม่กลัวพระราหูเท่าไหร่ เพราะว่าดาวประจำมังกรเนี่ยเป็นดาวเสาร์ อ๋อ
สู้กันได้เท่า ของดี คนที่มีแบบ วัคซีน
ภูมิคุ้มกันนั้นเนี่ยพระราหูเข้ามาเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ว
มังกรจะรวยขึ้นในปีหน้า นะครับแต่ว่าบางทีมันรวยแบบ เขาเรียกว่าไง อ๋อเหรอ
ทุกขลาบ คือมาไวไปไวนะครับดังนั้นใครเกิดราศีมังกรเนี่ย อ๋อโอเค
ตั้งสติกับตัวเองดีนิดนึงนะครับคือบางทีเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าเงินทองโชคลาภ
หรือว่ามีโอกาสที่ดี เข้ามาเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอาชีพที่ต้องเดินทางไกลไปต่าง รีบใช้รีบใช้
ออนไลน์นะครับอาชีพที่อยู่กับแสงกับเงาข้างหลังเป็นอาชีพพระราหูเนี่ย
พวกนี้เวลาเจอดาวราหูก็ไม่ค่อยได้น่ากลัวเท่าไหร่
งั้นมังกรก็ไม่ต้องกังวลมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีมังกรจะต้องระวังคือ
จริงๆคือความรักนะ เพราะ ว่าพระราหูเข้าเนี่ยความรักเนี่ยมันทำให้เหมือนกับรุ่มๆดอนๆนะ อ๋ อ
พอมันเป็นดวงดาวแห่งเงาปุ๊บเนี่ยจากเดิมที่เคยสว่างอยู่เนี่ยก็จะเริ่มมืดลง
อันนี้ประเด็นของพระราหูเนี่ยไม่ได้มาในตอนมกราคมนะฮะ
คือเขามากลางปีเดี๋ยวบางคนบอกว่ามกราจะมีปัญหากับแฟนไม่ใช่นะคือ
สักประมาณกรกฎาสิงหาไปแล้วดังนั้นเนี่ย ช่วงที่ดาวเปลี่ยนดังนั้น ช่วงที่ดาวย้าย
ใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยถ้าถ้ามีคู่อยู่แล้วก็ให้ระมัดระวัง

ที่เรารู้นะ นะครับก็ต้อง
ต้องดูแลในช่วงนั้นนะนะครับหรือคนที่ยังเป็นโสดนะครับก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่าการที่พระราหูเข้าเนี่ยมันทำให้ได้คู่ที่มีความต่างวัยกันเยอะมาก อ๋อเหรอได้ไป
เกดได้พ่อแถม ได้ผัวแถม

คิมหมากคิมหมากแต้วกับแฟน

พี่ม้าก็ชงนะ เออหาเรื่อง ยังไม่ได้พูดอะไรเลยฮะ

ไปที่จะโจมังกรต้องทำไง?
ไม่คือคือพระราหูเนี่ย ไม่มีผล
เวลาทำบุญเนี่ยคุณต้องไปไหว้
แต่อาจารย์หน้าเด็กลงจริงว่ะ ดีที่สุดเนี่ยคือไปไหว้พระนอน
เพราะอะไรพี่ เพราะพระพุทธ
พระพุทธรูปพระนอนเนี่ยจะเป็นปางปลดอัศวินทราหู

ในตำนานเนี่ยคือพระเจ้าเนี่ยปราบพระราหู
พระราหูมาเฝ้าแล้วพระเจ้าก็สำแดงฤทธิ์ให้กายใหญ่กว่าพระราหู

มีสองปางก็คือปางปรินิพพานกับปางที่โปรดอสุรินทราหู
สายญาติสายญาติสายญาติสายญาตินี่คือนอน
แต่ว่าจะนอนแบบแบบปรินิพานหรือว่าแบบโปรดอสุริน

ที่สวยงาม ที่อยุธยาที่อ่าวัดวัดใหญ่วัดใหญ่ อ่าวัดใหญ่ ที่อยุธยาด้วยไหม ปั้นน่ะวัดใหญ่

ไม่ใช่อย่างนั้นนั่นอาภาษณ์ นั่นอาภาษณ์

ไปเร็ว คือพระราหูเป็นเงาอะ
เป็นความรักแบบรุ่มหลงเหมือนที่รถมดดำโดนตอนนี้มดดำนี่พระราหูเข้าอยู่
กุมเลยกุมเลย เป็นปัญหา นี่เป็นปัญหาแบบมือเดียวไม่ เดี๋ยวค่อยเข้าฉัน ไม่ใช่มันไม่ใช่รายการดูดวงมดดำโอเคไหม เราต่อกันที่ราศีกุมนะฮะคือท่านที่เกิดวันที่ โอเคโอเค สิบสามกุมภาถึงสิบสี่มีนา นะนี่นะฮะเอาโอเคราศีกุมปีหน้าจะเป็นไงบ้างฮะ อ๋อเหรอ ราศีกุมดวงดีมาก เพราะว่าเป็นราศีแห่งดาวรุ่ง
นะครับเป็นราศีแห่งเรียกว่า
ชื่อเสียง นะครับโอกาสความสำเร็จอ๋อนี่ดี
โชคในเรื่องของการเดินทางไกลต่างประเทศ

ชีวิตพลิกไงชีวิตชีวิตไม่เหมือนกัน
เพราะว่าพระราหูเนี่ยดาวแห่งเคราะห์เขาก็ออกไปแล้วนะครับ
แถมดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าจะมีเข้ามา
นะครับอาจจะย้ำสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหน่อย

ปีที่ผ่านมาราศีกุมเป็นราศีที่เสียตังค์เยอะที่สุดใน สิบสอง ราศี อ๋อ

ตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ ก็จะเริ่มแบบหาเงินหาทองขึ้นมาได้
แล้วก็มีความสำเร็จมีความราบรื่นในชีวิตกว่าปีที่ผ่านมาเยอะ

มีนนะครับส่วนมีนนะครับ
มีเนี่ย ไม่มีไม่มีข้อเตือนอะไรเลยใช่ไหมฮะ

แต่ว่ามันจะดีมากคือครึ่งปีหลัง

ยังไงบ้างให้มันจะดีขึ้น คือจริงเนี่ยรา

แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเดินทางหรือว่าไปทริปไป
ต่างจังหวัดอะไรก็หาโอกาสไปไหว้พระทำบุญ

ก็ไปทำบุญนั่นแหละจบ ใช่ อ้าวคุณแม่ ก็ไปทำบุญจากการเดินทางถูกต้องไหมครับสมมติคุณไปเที่ยวไหนก็แวะทำบุญซะหน่อย นั่นแหละ
มีจริงเป็นเริ่มต้นจากราศีหรือสิ้นสุดจากราศีเขาอยู่สุดท้าย

เอาอย่างถ้าสมมุติเราฟังไม่ทันก็ไปซื้อหนังสือเอาละกัน
เล่มละกี่บาทหกสิบ เก้าบาท เนาะ เรา ต่อที่ราศีมีน เดี๋ยว สิหล่อน มามีนก่อนฉัน ลัคนา
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ต้องระวังเรื่องความรักเหมือนกัน

เดี๋ยวคุณนายอยู่พิจิก
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันสินี่มันตรงกันเลย

เมื่อกี้พอมังกรก็คนนึงก็เป็นเรื่องความรักอะ
พอมีนก็มีเรื่องความ
มีมีหมากยายาเกรทวรินทร

ในช่วงปีนี้กับปีหน้าเนี่ยมีสองราศีเท่านั้นเอง
ก็คือมีนกับสิงห์นะครับที่ต้องระมัดระวังหนักนะ
คือมีนเนี่ยเป็นราศีที่เหมือนกับดาวมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่

ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ใครที่ความรักไม่แข็งแรงเนี่ยโอกาสจะมีปัญหาเยอะ

เกรทวรินทรมีหวังและเกรทวรินทร
มีมาแบบแป๊บแล้วก็ไปมานะครับ
แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยช่วงต้นปีดีนะครับสำหรับราศีมีนนะครับ
ช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงดาวรุ่งของราศีนี้นะครับ
ทำให้ได้งานได้เริ่มต้นหรือบางคนทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของคุณ

แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเยอะนะครับ
ราศีมีนเนี่ยพยายามอย่าไปสร้างหนี้ในช่วงต้นปีเยอะ คือพอพอครึ่งปีหลังเนี่ยมันมัน เพราะฉะนั้นมันจะลำบากตอน
มีปัญหามีความวุ่นวายอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินกำลัง อย่าทำนี่
ทรัพย์ที่เราจะจะดูแลไว้นะครับ ราศีมีนเป็นเป็นโลโก้เป็นรูปปลาสองตัวเลยครับการทำบุญเกี่ยวกับทางน้ำทั้งหลายนะคุณจะปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำนะก็ปล่อยแบบมีความรู้ ทำบุญเสริมซะหน่อยไหม

ปัญญาแล้วกันปล่อย เอออย่าปล่อยเต่านะตอนนี้ปัญหาคือปล่อยเต่าแล้วไปปล่อยไปตายเต็ม

ถือว่าเป็นน้ำไหม ใช่ไหมราศีมีนเพราะบางคนซื้อ ก็ได้ก็ได้ มดดำก็ทำบ่อยไอ้จ่ายค่าน้ำ
พักสักครู่หนึ่งประเดี๋ยวมาต่ออีกสามราศีนะคะคือเมษพฤษภแล้วก็เมถุนค่ะ